ที่สุพรรณใช่ไหมยังไม่หมด
ที่เดิมที่เดิมโอ้โห วัดไผ่แขก

โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ

แล้วก็กลับไปที่นั่นเพื่อไปแก้บน
ไม่ได้ไปเจ้าเดียวไปกันถึงสามคนสามเจ้า
ด้วยเหมือนกัน ไปที่นี่ครับวัดอุทุมพระรารามหรือที่รู้จักกันดีคือวัดไผ่แขก จริง
ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ชาวบ้านเขาได้รับโชคลาภเดินทางมากราบไหว้แก้บนหลวงพ่อเสด็จประธานพร
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
จากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีและแม่ตะเคียนทองภายในวัด
มากันทั้งทีก็นำดอกไม้ทูบเทียนน้ำวงน้ำหวานเครื่องประดับประดามาแก้บนมากมาย
มีใครกันบ้างไปติดตามท่านแรกเลยทำทำทำทำทำทำ
มันก็คือคุณระเบียบธนายุทธพิทักษ์อายุหกสิบปีอาชีพค้าขายวัสดุก่อสร้างนะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครปฐมมาไกลเหมือนกันเนอะมาที่สุพรรณบุรี
ก็ได้โชคได้ลาบจากกองสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาบอกว่าได้รวมแล้วกว่าแสนบาทเลยนะ
ก็นำสร้อยข้อมือประดับสีทองมาแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
หลังจากมาขอโชคแล้วมองเห็นเลขสองห้าในอ่างน้ำมนต์สองห้า

ถ้าถามแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้จำกันได้ดีได้แม่นกับงวดที่ผ่านมา
เจ็บมาเยอะ
เนี่ยเขาก็ได้โชคได้ราบกันไปนะครับก็แสดงความยินดีด้วย

คนที่สองก็คือนางนงนาฏหาธนีอายุห้าสิบแปดปีอาชีพค้าขายที่จังหวัดราชบุรี

ใช่ไปกระซิบอยู่ด้านหลังของพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

พ่อพ่อจ๋าลูกช้างลูกช้างเนี่ยไม่มีโชคใหญ่สักทีเลย
ออธิษฐานนะกับองค์พ่อนี่แหละ
ขุนช้างมหาเศรษฐีขอให้มีโชคลาภแล้วก็ ขอให้มีให้ได้
ทีนี้พอได้นะโอ้โหไม่ได้แค่กลับมาแก้บนอย่างเดียวนะ
เธอบอกว่าเธอไปหอมแก้มแก้บนด้วย

เป็นแล้วแต่เออใช่อย่างที่น้องใบตองบอกแต่ละคนก็บนบานไม่เหมือน

นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับที่เธอบอกว่าเธอถูกรางวัลเนี่ย
เธอถูกรางวัลอ่ารางวัลที่สอง

รางวัลที่สองมันก็เยอะนะ

ทีนี้แหละพอถูกรางวัลปุ๊บก็มาทำการ

พระครูใบดีกาดุสิตหรือว่า
หลวงปู่ดูสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขกนี่แหละ

ไปหอมแก้มพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
หลังจากที่เธอบนบานเอาไว้แบบนี้แล้วก็มีไข่มาด้วย
ก็คือเอาไข่ไก่เนี่ยนะครับมาแก้บนด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โหซื้อลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้นะคะคุณนี่รางวัลที่สองก็นะ
ถูกทีก็หลายตังค์อยู่ เอ้า
คุณผู้ชมยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งเจ้าอีกหนึ่งท่านก็คือคุณทิสาบัวบาน
นั้นนี่จ้างแตรวงแล้วก็นำไข่ต้มมาแก้บนด้วย
งานนี้แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่

นี่เขาสนุกสนานกันมากเลยน้องใบตองคุณนิวนาว
เพราะว่าเขานำแต่วงกันมาก็ชาวบ้านก็มาร่วมมารำกันแบบนี้เผื่อว่าจะได้

เพราะฉะนั้นลองไหมล่ะไปกราบไหว้ขอพรจากแม่ตะเคียนทองไง
บอกว่าที่เธอได้โชคมาก็เพราะเธอทำแบบนี้
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากตะเคียนทอง
ก็เห็นเลขก็คือสองห้ามันชัดมาก

แล้วเขาก็บอกอีกนะครับว่าเธอคนนี้เนี่ย
ไปบอกกับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ว่าถ้ามีโชคจะนำไข่ต้มแล้วก็พวงมาลัย

พอได้โชคได้ลาบก็ทำตามอย่างที่บนบานสารกล่าวเอาไว้
ก็อย่างว่าล่ะครับคนเรามันโชคดีอะเนาะ
ยังไงซะก็แสดงความยินดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลสามคนที่เล่ามา
ผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม
มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โชคดีอะไรแบบนี้
เอาล่ะไหนก็เล่ามาแล้วผมว่าเราไปดูบรรยากาศของแตรวงหน่อยไหม
ว่ามันสนุกสนานน่ายินดีขนาดไหนครับ

นี่เป็นไง โอ้โ ห น่า สนุกสนานนะ อยากมีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้น เป็นความ ฝันหนึ่งเลย
วันหนึ่งจะไปรำแก้บน

เท่าที่เคยอ่านข่าวมาฟังมาพูดคุยกันมาหลายต่อหลายคนแล้วเนี่ย
เขาบอกตรงกันเลยว่าต้องทำตัวดีนะแล้วก็ทำบุญเยอะ

แล้วก็ขยันมากถ้าอยากรวยต้องขยันขยันด้วยสองมือเรา
รับรองอันนี้รวยแน่นอนไม่ต้องไปหวัง ประหยัดซื่อสัตว์อดทน
ถูกต้องอันนี้ได้แน่ส่วนคนที่เขาโชคดีก็เขาทำดีมา
สะสมบุญมาบุญมันก็เลยก่อเกิดให้โชคดีแบบ
ก็แสดงความยินดีกันไปนะสำหรับใครที่ดวงดีนะจ๊ะ